มาค่ะคุณผู้ชมฝนกระหน่ำ ฝนกระหน่ำบ้านเราเอาฝุ่น กระหน่ำ ครับโอ้โหเอาเอาฝุ่นก่อนฮะ
แต่ฝนเนี่ยไปถล่มใต้ ใช่ ฝั่งคุณเนี่ยกรุงเทพ ฝุ่นกระหน่ำกรุงเทพ
ส่วนฝั่งผมเนี่ยฝนถล่มใต้คุณทั้งฝนหนักทั้งขึ้นลมแรง
แล้วคลื่นแบบสูงมากเลยอะสามสี่ เมตรแบบนี้เดี๋ยวสรุปเดี๋ยวประมวลให้คุณผู้ชมฟัง โอ้โหคุณผู้ชม ครับ
เอาอะไรก่อนดีเอาฝุ่นก่อนไหม ฝุ่นที่มันกระหน่ำกรุงแบบนี้ เอาฝุ่นก่อนเอาฝุ่นก่อน
แต่ละคนโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจ ขอปิดก่อน
แล้วต้องบอกว่าบ้านเราติดอันดับโลกจ้า กรุงเทพ เชียงใหม่ แต่เป็นอันดับโลกที่เราไม่อยากติด ครับ อ่าฮะ ครับ
เพราะอะไรล่ะ อากาศแย่ที่สุดในโลก คุณ เออ ดูกันหน่อยแล้วกันนะคะ โอ้โ ฮ
ช่วง สิบ โมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทางเว็บไซต์ตรวจสอบแล้วก็จัดลำดับคุณภาพอากาศทั่วโลก
แต่นี่ดิฉันดูล่าสุดนะคุณผู้ชมตอนนี้เลยเที่ยง สิบห้า นาที คือเขาบอกว่าเราดูของบ้านเราก่อนนะ
ผู้ว่าชัดชาติประชุมร่วมกับทางอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะฮะ
เขามีการสรุปนะว่าวันที่ ยี่สิบหก มกราคมคือวันนี้จะเป็นวันที่มีฝุ่นพิษอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมาก
คุณผู้ชมต้องเตือนกันแบบนี้เลยนะครับแต่วันนี้เราออกมาไหมเรา ก็ต้องออกมา ทำงานอะ ก็ออกมา

แล้วก็วันนี้อีกกรมควบคุมมลพิษคาดการณ์ว่าพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคมจนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์
คือ ยี่สิบเจ็ด มกราคมและ หนึ่ง กุมภาพันธ์
คุณผู้ชมฮะยังมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะฮะสิบแปดพื้นที่ดูหน้าจอกันหน่อย

เราทำให้ดูว่า สิบแปด พื้นที่เนี่ยคุณผู้ชม ไล่เช็คกันหน่อยว่าหน้าจอของคุณเนี่ยได้ได้เห็นนะฮะ มีอะไรบ้าง
ดูหน่อยนะฮะพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังสิบแปดพื้นที่
อุ้ยคุณคุณเห็นอันนู้นไหมอะน้องแขมอะ น้องแขมค่อนข้างวิกฤตเลยนะคะ โอ้โห
นะครับคุณผู้ชมค่อยตรวจสอบดูนะฮะ หรือเข้าไปดูในเว็บของกรมควบคุมมลพิษก็ได้เนาะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วนี่เดือนมกราเองคุณเดี๋ยวพอไปเดือนกุมภาเนี่ยมันก็จะรุนแรงมากขึ้น
และที่สำคัญคือมันจะอยู่กับเราค่ะไปจนถึงมีนาเมษานู่นน่ะ
ดังนั้นคือต้องระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพนะอีกอย่างหนึ่งปีนี้ความแห้งแรงมันมากกว่าปีที่แล้วไง
และอีกอย่างอาจจะเกิดไฟป่าอะไรต่างอาณาด้วยนะฮะ
ก็ต้องระวังนะฮะส่วนที่มีฝุ่นอยู่ในกรุงเทพเยอะในช่วงนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไป
อากาศเย็นจากจีนเขาแผ่ลงมาปกคลุมพอปกคลุมแบบนี้มันกดไงกดฝุ่นลงมานะฮะ